พบว่ามีปากการังฟอกขาวแล้ว สามสิบสาม จุด ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน
การสั่งปิดเกาะตาชัยก็ได้รับความสนใจจากสื่อชั้นนำของโลก
เพื่อเป็นการลดผลกระทบและก็ภัยคุกคามจากมนุษย์ในช่วงนี้
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

ออกคำสั่งที่ สี่สี่สาม และ สี่สี่
ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้
ไปจนกว่าสถานการณ์ปาการังฟอกขาว
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
เราจะไปเจาะลึกกฎหมายฉบับนี้จากรายงานครับ
จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์ปากการังฟอกขาว
ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
พบว่าขณะนี้มีปากการังฟอกขาวแล้ว สามสิบสาม จุด
โดยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล ยี่สิบห้า จุด

โดยมีระดับความรุนแรงตั้งแต่ร้อยละสิบถึงร้อยละแปดสิบ
ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน

ซึ่งไปโยงกับเรื่องของปัญหาโลกร้อนนะครับ

ผลกระทบเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเอ่อ

ในแง่ของการสร้างเซลล์สืบพันธ

นะครับหมายความว่าถ้ามันฟอกขาวแล้วมันไม่ฟื้นเนี่ย
ผลกระทบก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น
เพื่อลดผลกระทบและภัยคุกคามจากมนุษย์
ที่มีต่อแนวปาการังในช่วงวิกฤตนี้
ทำให้อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมบริหารจัดการ
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งปี สองพันห้า
และมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ออกคำสั่งที่ สี่สี่สามทับสองพันห้า
ในการกำหนดมาตรการหลักเกณฑ์วิธีการ
และเงื่อนไขในการระงับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
บริเวณเกาะไข่นอก เกาะไข่ใน และเกาะไข่นุ้ยจังหวัดพังงา
โดยคำสั่งฉบับนี้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่สำนักบริหารจัดการ
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หกจังหวัดภูเก็ต

ขณะเดียวกันได้ออกคำสั่งที่ สี่สี่ห้าทับสองพันห้า
เรื่องมาตรการ หลักเกณฑ์ วิธีการ
และเงื่อนไขในการระงับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ทรัพยากรปากการังในเจ็ดพื้นที่

เกาะทะลุ เกาะเหลื่อมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เกาะไข่จังหวัดชุมพร เกาะราชาใหญ่
เกาะไม้ท่อน และแหลมพันวาจังหวัดภูเก็ต
เพื่อคุ้มครองไม่ให้ปากการังเกิดความเสียหายมากไปกว่าเดิม
โดยให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติ
ส่งเสริมบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง

ซึ่งคำสั่งนี้มีระยะเวลาบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้

ในจุดที่ยังไม่ได้ประกาศปิดนะครับ
รวมทั้ง จุดดำน้ำในฝั่งของอ่าวไทยอันดามัน

เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว
ซึ่งที่ผ่านมาเราได้ปิดไป
ประกาศปิดไปที่เกาะตาชัยนะครับ
สำหรับข้อกำหนดของคำสั่งนี้ระบุไว้ว่า
ห้ามทิ้งสมอเรือบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
แต่จอดเรือในพื้นที่ที่กำหนดให้เท่านั้น
เล่นเครื่องเล่นกีฬาทางน้ำทุกชนิด
ห้ามจับสัตว์น้ำห้ามให้อาหารสัตว์น้ำ
กระทำการก่อสร้างยึดถือครอบครอง
ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเป็นต้น
อกจากนี้ได้กำหนดให้ผู้ประกอบกิจการท่องเที่ยวดำน้ำ
ต้องได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการนำเที่ยว

ของสถาบันการเรียนการสอนดำน้ำสากล
ขณะเดียวกันเรือที่เข้าออกในพื้นที่ทุกลำ
จะต้องไปจดทะเบียนภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฝ่าฝืนข้อห้ามจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน